อีกหนึ่งเหตุที่เกิดขึ้นช่วงปลายเดือนกันยายน
เป็นเหตุการณ์ที่รถทัวร์ขนส่งชนกับรถเทรลเลอร์

เขาร้องผ่านมายังรายการรถปลดทุกข์
เล่าให้ฟังเลยค่ะบอกว่าจากเหตุการณ์อุบัติเหตุวันนั้น
แขนหักขาหักทั้งสองข้างแล้วก็ไม่ได้รับการเยียวยานะคะ
ดังนั้นก็อยากให้ทางบริษัทรถทัวร์ขนส่งเนี่ย
มาดูแลมาช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา
เป็นอุบัติเหตุรถทัวร์นครชัยแอร์พุ่งไปชนกับรถเทรลเลอร์
แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บหลายราย
หนึ่งในผู้บาดเจ็บก็ร้องมายังรถปลดทุกข์ค่ะ

ทางบริษัทนครชัยแอร์ไม่ได้รับผิดชอบอะไรเท่าที่ควร

พอทราบเรื่องแบบนี้แล้วทีมข่าวรถปลดทุกข์ก็เลย

ไปหานายอุรุพงศ์เวียงทองที่ตำบลมุกดาหาร

ถึงแม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านมาหลายเดือนแล้วนะ

แต่ว่าสภาพร่างกายตอนนี้ก็ยังได้รับบาดเจ็บ

แล้วก็บอกด้วยบอกว่าไม่รู้ว่าผมเนี่ย
จะกลับมาเป็นปกติได้อีกหรือเปล่า

ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา
ได้ขึ้นรถทัวร์นครชัยแอร์ที่สถานีขนส่งมุกดาหาร
จะเดินทางไปรับโล่สสวที่กรุงเทพมหานคร
ซึ่งนายอุรุพงศ์ได้รับโล่นี้จากการทำธุรกิจ
เขามีธุรกิจคุณคือขนมจีนอบแห้ง
สร้างรายได้ให้กับเขาหลายหมื่นบาทต่อเดือนนะคะ
ทีนี้พอขึ้นรถไปตอนกลางดึก
รถทัวร์นครชัยแอร์คันที่นั่งมาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ
รถไปพุ่งชนกับรถเทรลเลอร์ที่บรรทุกรถแบ็คโฮล
ก็ชนอย่างแรงเลยนะคะในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม
เหตุการณ์ครั้งนั้นมีคนบาดเจ็บหลายคน
ซึ่งตัวคุณอุรุพงศ์เองก็ได้รับบาดเจ็บมากกว่าคนอื่นเลยค่ะ
ขาหักสองข้าง แขนหักสองข้าง ตับแตก ม้ามแตก
คือคุณผู้ชมสภาพวันนั้นเนี่ยแทบจะเอาชีวิตไม่รอด
คุณอุรุพงศ์บอกนะคะ หลังจากที่เหตุการณ์ผ่านไปเนี่ย
ร่างกายของเขาก็ได้รับบาดเจ็บจนกลายเป็นคนพิการ
แล้วก็ไม่สามารถประกอบอาชีพอะไรได้อีก
ถามถึงธุรกิจของที่บ้านธุรกิจขนมจีนอบแห้ง
กำลังไปได้สวยเลยสุดท้ายก็ต้องจบลง

แถมที่ผ่านมาเขาเคยรับสอนดนตรี
พอได้รับบาดเจ็บกลายเป็นคนพิการ

ส่วนภรรยานะคะก็ต้องลาออกจากงานมา
เพื่อที่จะดูแลคุณอุรุพงศ์
ตอนนี้ทั้งครอบครัวเครียดมากไม่มีรายได้
แล้วสิ่งที่กลัวเลยก็คือกลัวไปถึงลูก
ว่าลูกจะเอาเงินที่ไหนไปเรียนหนังสือนะคะ
ฟังเสียงผู้เสียหายคุณอุรุพงษ์กันค่ะ อยากจะเรียกร้องให้นครชัยแอร์ได้ตระหนักถึง ความสำคัญของ การรับผิดชอบค่าเสียหายให้กับผู้บาดเจ็บ ซึ่ง มันมีผลกระทบหลายอย่างทั้งการงานธุรกิจ ที่กำลัง
จะไปได้ดีในอนาคต แต่มันกระทบหมดเราไม่สามารถทำธุรกิจต่อได้ แล้วก็กระทบในส่วนของอาชีพที่เป็นครูสอนดนตรี
ซึ่งมันไม่สามารถสอนได้เหมือนเดิม
ที่เรียกร้องเนี่ยอยากให้ละครชายแอร์ได้มองเห็นถึงความสำคัญความเหมาะสม
ให้มันสมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่เราได้เสียไป

นี่แหละค่ะคุณอุรุพงศ์ผู้เสียหาย
ก็อยากที่จะให้ทางนครชายแอร์รับผิดชอบ
เรื่องค่าใช้จ่ายค่าเยียวยาต่าง
ที่คุณอุรุพงศ์ไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครแล้ว

ยังติดหนี้กับทางโรงเรียนอยู่เลยนะคะ
ครอบครัวตอนนี้ก็ต้องอดมื้อกินมื้อ
เพราะว่าหัวหน้าครอบครัวไม่สามารถทำมาหากินได้

ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน
อยากให้เจ้าของรถทัวร์มารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
คือมีทั้งผลกระทบต่อร่างกายต่อจิตใจ
แล้วก็ต่อครอบครัวของผู้ที่ประสบเหตุนะครับ